ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นคดีดังปีที่แล้ว

สำหรับกรณีของแอ๋มสาวคาราโอเกะที่ถูกฆ่าหันศพ
โดยผู้หญิงคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานมีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าสารนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์ในนัดที่๒
หลังจากที่มีการดำเนินคดีกันไปเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ทั้งสามคนก็อยู่ในเรือนจำอยู่ถูกไหมคะ

แม่ของผู้เสียชีวิตหรือว่าแม่ของแอ๋มออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่า
อยากที่จะให้สารลงโทษสถานหนักก็คือประหารชีวิต
แม่แล้วก็นางสำรานเพลียแก่นยายของ
นางสาววริสวากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋ม
พนักงานสถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น
ที่ถูกฆ่าหันศพในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เดินลงมาจากศาลจังหวัดขอนแก่น
หลังการสืบพยานฝ่ายโจทย์นัดที่สองในวันที่สองคดีดังกล่าวนี้เสร็จสิ้นเมื่อวานค่ะ
แม่ของแอ๋มเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาเลยนะ
คุณแม่บอกว่าตลอดสองวันของการสืบพยานฝ่ายโจทย์
ไม่ได้เข้ารับฟังการสืบพยานภายในห้องพิจารณาคดี
เพราะว่ามีสถานะเป็นโจทย์ร่วมในคดีก็เลยไม่สามารถเข้าไปฟังได้
แต่คุณแม่ก็ได้รับทราบรายละเอียดของคดีจากการเบิกความของพยาน
ที่เข้าเบิกความจากคนใกล้ชิดที่เป็นพยานฝ่ายโจทย์ค่ะ
ก็เลยได้รับทราบถึงรายละเอียดของคดีว่า
ลูกสาวเนี่ยถูกกลุ่มผู้ต้องหาลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้ว
การกระทำของกลุ่มผู้ก่อเหตุยิ่งทำให้ตัวเองในฐานะที่เป็นแม่เนี่ย
อยากจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เพราะการกระทำนี้เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม
ถ้าเป็นไปได้อยากที่จะให้ลงโทษผู้ที่ร่วมกันฆ่าลูกสาวของเธอให้ถึงที่สุด
ก็คือประหารชีวิตนะคะ
คุณแม่เล่าด้วยบอกว่าฝันถึงแอมหลายครั้ง
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมาขึ้นศาลเนี่ย
ฝันเห็นแอ๋มแต่งตัวสวยหน้าตาอิ่มเอิบเลย
บอกให้รู้ว่าบุญที่ทำไปได้รับทุกครั้ง
มาเยี่ยมในเรือนจำกลางขอนแก่นแล้วก็รู้จักกันเนี่ย
มาบอกว่าเปรี้ยวฝันเห็นแอ๋มมายืนอยู่ต่อหน้า

ซึ่งเปรี้ยวทำใจไว้แล้วบอกว่ามันเป็นเลขไม่ดี

บอกว่าถ้ากลับเอียงมาเนี่ยมันอ่านได้ว่าผี

สงสัยต้องตายแน่อันนี้คือเปรี้ยว

ในวันเดียวกันค่ะนางสาวประภาสิริประสมศรี

พี่สาวแล้วก็นางสาคอนภาษี

ต้องหาในคดีนี้เนี่ยก็เดินทางมาที่ศาลด้วย

พี่สาวของเปรี้ยวสวมชุดสีแดง

เดินออกจากศาลด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด

แล้วก็บอกกับตัวเองว่าถ้าไม่จำเป็น

คือเปรี้ยวบอกแม่ว่าถ้าไม่จำเป็นแม่ไม่ต้องมาสารหรอก

มาในวันสารพิพากษาตัดสินคดี
ครั้งเดียวก็พอเพราะว่าเป็นห่วงเรื่อง

ของเปรี้ยวก็ขึ้นรถแล้วก็ออกจากศาลไปทันทีนะคะ
สำหรับการสืบพยานโจทย์สองวันที่ผ่านมาค่ะ
เปรี้ยวซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธนะ

ค่าเสียหายทางแพ่งกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ